อย่างที่ทราบกันดีครับว่าวันพรุ่งนี้นั้นเป็นวันครบรอบ
การที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชเข้ามาบริหารประเทศ
วิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้จะมาคุยกันวิเคราะห์กัน
เพราะว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่า
จะคืนความสุขให้คนในชาติ
มาถึงวันนี้คุณผู้ชมลองถามใจตัวเองดู

มาถึงวันนี้เรามีความสุขเรื่องอะไรกันบ้าง
ไปฟังพร้อมกันนะครับในตลบม่านการเมืองครับ
วันพรุ่งนี้ก็เท่ากับครบรอบสองปี ที่คสช.เคยประกาศไว้
ว่าจะคืนความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ณวันนี้เนี่ยค่ะคนไทยทั้งประเทศมีความสุข
ตามสัญญาที่คสช.ให้ไว้แค่ไหนคะพี่ลิขิต
สักครึ่งกว่า อืม แสดงว่าผ่านดีกว่า ดีกว่าเกือบไม่ผ่าน

ทำได้แค่นี้ก็โอเค

แล้วก็ประชาชนทำมาหากินได้

ประเทศไทยนี่มันมีปัญหามาก

แม้แต่เรื่องไอ้หาบเล่แผงลอย
วินมอเตอร์ไซค์ลอตเตอรี่

แต่ว่าเราการมาบังคับ

แล้วก็คนที่ทำผิด

มันก็เลยเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาทั้งระบบ

ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหนักใจสำหรับประเทศไทยนะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง
ที่คสชทำมาสองปีเนี่ย

นอกจากความสงบเรียบร้อย
นั่นเอง นอกนั้นก็เพียงแต่รู้สึกเป็นเรื่องพูด

เรื่องที่ อะไรอะ ที่คิดว่าอยากจะทำ

บางทีการตัดสินใจในทิศทางนโยบายเนี่ย
มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวปรับ
เดี๋ยวเดินมาตรงนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยน
มันก็เลยทำให้ ระบบสังคมโดยรวม
มันไม่ได้รับแก้ไขอย่างให้หยุดชะงัก
เริ่มมาก็ไม่ค่อยใช้อำนาจ คืออยากเอาผสมผสานว่าไม่อยากให้ถูกกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการ ค่ะ
แต่เมื่อทำไปทำไปแล้วมันจำเป็น พอพอใช้ปุ๊บก็โดนละ โดนหาว่าเป็นประเผด็จการใช้อำนาจมาก จำเป็น
มันก็เลยนำไปสู่ไอ้สองปีมันก็เลยไม่ค่อยได้เห็นอะไร
เพราะเรื่องการทิศทางในการบริหารจัดการยังไม่ดีพอ
คสชเนี่ยนะครับ เข้ามาวันแรกเนี่ยเขาก็ประกาศชัดเจนนะฮะว่าเขา จะทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะคืนความสุขให้กับประชาชน เขาแบ่งเป็นสามประเด็นใหญ่ๆสามเรื่องใหญ่ๆ นะ ค่ะ
เรื่องแรกคือเรื่อง การ รักษาความสงบเรียบร้อยนะ ในบ้านเมืองเนี่ยนะครับ
เรื่องที่สองก็เรื่องการปฏิรูป

ดองนะครับ เรื่องแรก
เนี่ยเรื่องการสร้างความ เรียกว่า สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเนี่ย
ต้องยอมรับนะฮะว่าเขาสามารถทำได้นะ

ในฐานะที่เขาเข้ามายึดอำนาจมีกำลัง พร้อมออกกฎหมายได้ทำได้
คือเรียกว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จ

เขาก็สามารถทำให้ปัญหาที่มันยืดเยื้อยาวนานติดพันกัน
เดี๋ยวฝ่ายนั้นประท้วงฝ่ายนี้ เป็นรัฐบาล
ผัดกันไปผัดกันมาก็ ปะทะกัน

สูญเสียกันเรียกว่า เป็นระยะระยะต่อเนื่องกันมายาวเนี่ยนะครับ
จนเรียกว่าทุกอย่างมันดูมันบ้านเมืองดี
มัน ไม่ว่าในสายตาของคนในประเทศต่างประเทศมองดูแล้ว
ประเทศไทยมันอยู่ในสภาวะที่ไม่ไหว

เมื่อทหารเข้ามาเมื่อ บิ๊กตู่เข้ามา
เข้ามาแก้ไขปัญหาทำในเรื่องนี้เนี่ย
เขาสามารถทำได้และก็ได้ดี
เพราะเขาสามารถทำสิ่งนี้ได้ประชาชน

เมื่อได้อย่างนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นจุด เป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่งที่
เสียงในสังคมที่ยังยอมรับว่าให้คสชเนี่ยสอบผ่านในเรื่อง นี้นะครับค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองเรื่องการปฏิรูป เขาก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าไอ้ปฏิรูปเนี่ย
มันไม่สามารถแก้ได้หรอกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยนะครับ
มันต้องใช้เวลา ใช้เวลาอีกยาวนะครับ
การใช้เวลายาวเนี่ยเขาล่างในรัฐมนูลเลยนะครับ
ให้มีสวเข้ามาเพื่อที่ เดินหน้านำในเรื่องการปฏิรูป
เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการรัฐบาลต่อไปดำเนินการตาม
อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ยังพอถูไถไปได้
เพราะอย่างน้อยเนี่ยก็ได้แต่วางกรอบ
หรืออันที่สามที่เป็นประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องการสร้างความปองดอง ค่ะ
ปัญหาที่ต้องสร้างความปองดองเนี่ยเพราะว่าคนในสังคมเนี่ย
มันแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ยุคนู้นเนี่ยนะฮะไม่ว่ากลุ่มไหนนะฮะ
ประชาชนไปที่ไหนเนี่ยนี่ว่าถ้าพูดการเมืองขึ้นมาเดี๋ยวทะเลาะกัน นะครับค่ะ
ทุกที่ทุกที่ทำงานแม้กระทั่งที่บ้าน ก็ยังมีแบ่ง แบ่งสีแบ่งความคิดแบ่งความคิดเห็นต่างกัน
มันต่างกันไปหมดเพราะต่างไปแล้ว พอ ยิ่งมีพวกมากเข้าอะไรเข้า
สามารถที่ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้มันก็เป็นปัญหาตามมา
รัฐบาลนี้ก็พยายามทำผ่านมาสองปี วันนี้เนี่ยก็ยังคาคาคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยนะ
ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ
ก้าวต่อไปเนี่ยอันนี้ ถึงจะเป็นเรื่องของ หนึ่งปีที่อีกอนาคตต่อไป
อันนี้นี่แหละจะเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นมีรัฐธรรมนูญมี เรียกว่าอะไรการแสดงประชามติของประชาชนจะทำอะไรเนี่ยค่ะ
ถ้า รัฐธรรมนูญอันนี้ออกมาประชาชนออกมาให้ความเห็นชอบเห็นเห็นอะไรต่างๆออกมาเนี่ยนะครับ
ขานรับกันออกมา ออกมากันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ
อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องชี้นำได้อย่างหนึ่งสำหรับความปรองดองที่จะเกิดขึ้น
ประชามติที่จะออกมาเนี่ยถ้าเสียงของประชาชน นะครับ ออกที่เรียกว่าถ้าคนแสดงได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น มาก ขึ้นนะฮะ มากขึ้น ค่ะ
เรียกว่าทุกจุดทุกแห่ง ทุกที่เนี่ยนะครับได้คนออกมาเนี่ยประชามติก็จะเป็นที่ยอมรับ
แต่ถ้า ประชามติเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้แสดงความคิดเห็นออกมาอะไรออกมาเนี่ยนะครับ
ยังขากันอยู่ยังตึงกันอยู่อะไรกันอยู่เนี่ยประชามติไม่ว่าผลจะออกมายังไง
ก็มีทั้งฝ่ายยอมรับและไม่ยอมรับก็อาจจะไม่ได้ผลอะไรที่ดีขึ้นมา
ดูเหมือนพี่มดดูเหมือนว่า อนาคตคสชคงจะต้องผ่อนคลายไอ้หลักเกณฑ์นี้แล้วล่ะ
เพื่อที่จะให้พรรคการเมืองประชาชนแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่อย่างนี้ไหมคะพี่ธงครับ
คือการที่เปิดเวทีที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับ
นี่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับในการที่จะ ผ่อนคลาย
เพราะธรรมดาของโลกของสังคมเนี่ยมีแรงกดที่ไหน
แรงตอบโต้มันก็ย่อมมากขึ้นแรงกดและแรงบีบนี่นะฮะ
เมื่อได้ตระหนักว่าความอึดอัดมันเริ่มทวีขึ้นมากแล้วก็มีการผ่อนคลาย
นี่ผมเชื่อว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่จะเปิดโอกาส
แล้วเราคงจะเห็นภาพเหล่านี้เนี่ยอีกเรื่อยๆนะครับว่า
เมื่อมาพูดคุยหันหน้ามาพูดคุยทำความเข้าใจกันนะครับโดยพื้นฐานของประโยชน์
เพื่อส่วนรวม เพื่อความเข้าใจของมวลหมู่ประชาชนเนี่ย ค่ะ
ก็คิดว่าจะทำให้ สถานการณ์ที่จะเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันผ่อนคลายลงไม่ได้เผชิญหน้ากัน
เอาเป็นเอาตายหรือท้าตีท้าต่อยกันจนถึงแบบไม่มองหน้ากัน
นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีอันหนึ่งของความปรองดองปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในสังคม
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาพืชผลปัญหาอะไรแต่อะไรเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเสื้อแดงหรือเสื้อเหลืองก็เดือดร้อนด้วยกัน
ความเดือดร้อนก็ดี หรือความมีจุดมุ่งหมายร่วมกันก็ดีเนี่ยทำให้คนเหล่านี้เนี่ยเริ่ม หันมาญาติดีกันบ้างในบางระดับ
ไม่ถึงขนาดเจอหน้าแล้วจะต้องฮึ่มแห้เขาใส่กันบรรยากาศอันนี้เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยที่ว่าเมื่อทั้งฝ่ายแดงฝ่ายเหลืองเดือดร้อนเรื่องยางเดือดร้อนเรื่องพืชผลก็ร่วมตัวกันที่จะมาเรียกร้องแล้วรัฐบาลก็ยืนมือเข้าไปแก้แก้โดยไม่เลือกหน้าไม่เอาสลัดไอ้วิธีการเก่าที่ว่าถ้าไม่ใช
ว่าสัญญาณของการปรองดองที่ดีก็คือทำให้ระดับล่างเนี่ยนะฮะจะลากหญ้าลากแก้วลากอะไรก็ตาม ให้คนอยู่ และมีความสุขร่วมกันตามอัตภาพ เมื่อทหารเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้น้ำหนักในเรื่องความมั่นคงมากนะ นะ มันก็เลยมองอะไรเป็นเรื่องการเมือง เป็นเรื่อง ที่จะต้องกัดจัดการทางความมั่นคงมากกว่าฉะนั้นเราเห็นว่าระยะแรกที่เข้ามาเนี่ยการตั้ง อือฮึ ค่ะ
รัฐมนตรีส่วนมากก็เป็นทหารหมดเลย แล้วก็ ในการบริหารประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมีสโคป ใหญ่กว่าต้องมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์แต่นี่มันเมื่อเอาทหารมาเนี่ยโอเคอาจจะเป็นคน ซื่อสัตย์ ก็มีการ ต้องการแก้ไขปัญหาแค่ะ ค่ะค่ะ ก็ไม่เชี่ยวชาญอยู่ดีต่ว่าในความ รอบรู้ต่างๆเนี่ย มันก็ด้อยกว่าแน่นอน และด้อยกว่าคนที่มันมีความรู้โดยตรงใช่ไหม ฉะนั้น ค่ะ
จนกว่าจะตัดสินใจได้นะครับเกือบ ปี เข้าไปแล้ว ปีค่ะ เกือบ ปีหนึ่ง
พอมาเปลี่ยนชุดใหม่เนี่ย ไอ้ปัญหาที่มันมีอยู่แล้วมันทรุด
ลงไป แล้วก็ประกอบว่าเศรษฐกิจโลกก็ไม่ค่อยดี

จริงๆว่าพลเอกประยุทธ์นี่เจอสารพัดปัญหาจริงๆอย่างภัยแล้งเนี่ย
ไม่เคยมีอย่างนี้โอ้โหซ้ำเข้าไปอีกก็ยิ่งแย่
แต่ว่าก็ยังดีสามารถที่จะ ประคับประคองไม่ให้มันไม่ให้มันทรุดมากกว่านี้
ฉะนั้นเราก็ต้องรอจังหวะว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ที่ผู้นำประเทศจะต้องมองให้ออกนะ
พอไปทิ้งความมั่นคงมากซะจนลืมอย่างอื่นเนี่ย
อีกอันมันก็ยังดีอีกอันที่ ที่คิดว่าเชิดหน้าชูตา รัฐบาลได้
นอกจากนอกจากนายกประยุทธ์แล้วเนี่ย
ไอ้เรื่องรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็เป็น
อันหนึ่งพลเอกภัยบูลคุ้มฉายาเนี่ยคือ
มันทำให้รู้สึกประเทศมันมีหลักมีเกณฑ์มากขึ้น
แล้วก็สามารถที่จะอะไรผิดอะไรถูกเนี่ย
ทำให้คนในสังคมมันมองเห็นได้
มันก็เลยทำให้ให้มันแก้ปัญหา
ความไม่ยุติธรรมอะไรมันก็ได้รับความยอมรับมากขึ้น
สรุปสุดท้ายอยากให้พี่มด ประเมินนิดนึงว่า
ตกลงคนไทยมีความสุขไหม
หรือว่าสุขแบบอมยิ้มแต่มันกัดฟันทุกข์ในใจ
ในการ อยู่กับคสชจนถึงวันนี้เนี่ยนะ
ผมก็ยังมองว่าก็ยังโอเคนะครับว่า

คือถ้าพูดถึงส่วนตัวนี่ก็เออมันสบายใจดี
ไม่ต้องไปหวาดเสียวตื่นเต้น
ทางนี้ก็ห้ามไปทางนี้ก็ห้ามไปเดี๋ยวมีเหตุยิงกันที่นู่นตุ้มกันที่นี่

ก็แบบที่คุณลิขิตว่ามัน ทุกอย่างมันผ่านมาสองปีแล้วนะครับ
ความ เรียกว่าการสนับสนุนอะไรทุกอย่างที่ผ่านมา สองปี โอเค
แต่ช่วงต่อไปเนี่ยการผ่องถ่ายการเปลี่ยนผ่านของในปีสุดท้ายเนี่ยนะครับ
อย่าไปเน้นมากนัก ในเรื่องไอ้การเรียกว่า การรักษาความมั่นคงเนี่ยมันมั่นคงอยู่แล้ว ความมั่นคง ค่ะอือฮึ
ผมว่ามีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปแสดงมาก ไม่ต้องไปกำกับ ไม่ต้องไปดูแล ไม่ต้องไป จี้ชัยอะไรมากนะครับ ค่ะ
ปล่อยให้เปิดโอกาสให้สังคมได้ ระบายบ้างได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบ้าง
ผมว่าไอ้พฤติกรรมแบบเก่าเนี่ย คนมันขยาดไปเยอะแล้ว ค่ะ
พวกที่หัวโจกทั้งหลายแหล่ก็ทุกคนก็รู้กำพืชกันอยู่แล้ว
ไม่มีใครอยากจะเข้าไปผสมโลงอีกแล้วอะไรแล้วบ้านเมืองมันเสียหายมากแล้วเนี่ยนะครับ
ผมก็หวังว่าปีต่อไปเนี่ยที่จะก้าวเข้าไปเนี่ย
คสชจะคืนความสุขที่ดีๆมากๆให้กับประชาชน
โอเค สุดท้ายเราก็ให้เขาผ่านเนาะ ครับ

สวัสดีครับ